ส่วนบรรยากาศหน้าศูนย์เด็กเล็กพื้นที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ก็มีผู้คนเนี่ยเดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลย

เด็กตัวเล็กเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พากันนำขนมเครื่องดื่มซึ่งเป็นของโปรดของผู้เสียชีวิต
มาวาง มาวางเอาไว้ที่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ประชาชนในพื้นที่จากต่างจังหวัดรวมถึงหน่วยงานต่างๆค่ะ

เนี่ยค่ะทยอยกันนำดอกไม้นำพวงหรีดนำของเล่นไปวางเอาไว้บริเวณจุดนี้
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ
ไปคุยกับนายวีรพลสอนใจเป็นชาวจังหวัดเลยค่ะ
คุณวีรพลบอกว่าเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกสลดใจ
เพราะว่าตัวเขาเองก็มีลูกอยู่สองคน
อยากให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต

และจะไปเหมารถของเล่นเนี่ยมาทั้งหมด สิบสาม คัน
เพราะว่าไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตที่แน่ชัด
รวมถึงอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้จัดการเรื่องของยาเสพติดอย่างจริงจังค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหาซื้อกันง่ายจริง
ริง เจอร้านของเล่นก็เลยเหมาเขา

คนเป็นพ่อเป็นแม่นะอะไรมันก็แลกไม่ได้อยู่แล้ว
อยากจะ บอกกับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ให้ช่วยดูแลเรื่องนี้
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ยาเสพติดหาง่าย
อาวุธปืนก็ พกพาง่ายอะไรอย่างนี้
ไปดูบรรดาญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ยังคงเดินทางไปทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้าน
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางเดือนเพ็ญอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเดินทางมาเชิญดวงวิญญาณของหลานชายค่ะวัยสี่ขวบ

บอกว่าหลานสาวหลานชายซึ่งเป็นพี่ของผู้เสียชีวิต
ฝันเห็นน้องชาย ในฝันมาบอกว่าทำไมไม่มารับกลับบ้านเจ็บเจ็บ
ซึ่งพูดเหมือนกันค่ะประโยคเดียวกันวนไปวนมา
จึงตัดสินใจมาเชิญดวงวิญญาณหลานกลับบ้านไปสู่ภพภูมิที่ดี แม่ไม่ไปเรียกกลับบ้านไง แม่ไม่มารับ เจ็บเจ็บมันก็พูดอย่างนี้ วันนี้เราก็เลย
พร้อมกันนี้ภายในศูนย์ช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่อบตอุทัยสวรรค์ มีญาติของผู้เสียชีวิต
เดินทางไปติดต่อรับเงินเยียวยาตามสิทธิ์ต่างๆกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยคอยให้คำแนะนำ
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกในทุกขั้นตอนค่ะ